ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่เพราะอะไรด้านหลังเลยเนี่ย
เมียตำรวจลั่นไกดับผัวเพื่อน เพราะอะไรล่ะหึงโหดตามง้อแล้วมีการใช้กำลังค่ะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ที่ตำรวจสภ.รัตนวาปีเนี่ย
ลงพื้นที่ไปก่อนเลยเพราะมีคนถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตด้วย
อยู่ในรีสอร์ทอยู่ในตำบลรัตนวาปี
ทีนี้ตอนไปถึงเนี่ยนะไปเจอนายโสภาสุโพเมืองอายุสามสิบเจ็ดปี
คือตอนไปถึงเนี่ยปรากฏว่านายโสภาโดนยิงเข้าที่สะบัก
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะทีนี้ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะแล้วที่พื้นอาคารเนี่ยโอ้
มีคราบเลือดอยู่เต็มไปหมดเลยเจ้าของรีสอร์ท เจ้าของรีสอร์ทคือนางสาว
ปาจรีเทพสมพรอายุสามสิบหกปีและเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนนะรอมอบตัวอยู่กับตำรวจทีนี้ก็ต้องถาม
ทางภรรยาของผู้ตายหน่อยชื่อว่านางสาวเกษรา
โคตบุญมีอายุยี่สิบห้าปีค่ะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันอังคารนะนะตัวของคุณเกษรากับนายโสภาสามี
ทะเลาะกันแรงแรงขนาดที่ต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุเลยค่ะ
เสร็จแล้วปั๊บจะไปไหนต้องไปปรึกษาเพื่อนสิ
หาเพื่อนถูกไหมฝ่ายหญิงก็เลยหนีมามาอยู่ที่รีสอร์ทของนางสาวปาจารี
ที่เป็นมือปืนเนี่ยแหละค่ะ มาหาเพื่อน แล้วนางสาวปาจารีเนี่ยนะ
มีสามีเป็นตำรวจคิดว่าเอออย่างน้อยอะ
ถ้าเกิดว่าฉันมาอยู่กับตำรวจแล้วฉันน่าจะปลอดภัย
ผัวฉันน่าจะไม่ตามมาทำร้ายแล้วอย่างหนึ่งอะคือ
นางสาวปาจารีกับตัวของคุณเกษราเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมานานไงคะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้ามาง้ออยู่หลายรอบเลยจนห้าโมงเย็นก็เข้ามาง้ออีก
มาคุยกันตรงนี้ค่ะแล้วทีนี้ไม่ได้คุยกันแค่ผัวเมียแล้วไง
เพื่อนของเมียก็คือนางสาวปาจารีก็ร่วมพูดคุยด้วย
เป็นว่าตกลงกันไม่รู้เรื่อง

ทีนี้ค่ะพอเพื่อนนะนะ
ด้วยความที่นางสาวปาจารีก็รักเพื่อน
รักแล้วก็ห่วงนางสาวเกษรามากอะค่ะ
เห็นว่ามีการฉุดกระชากันก็มาห้ามสิ
กลัวไม่อยากให้มีการลงไม้ลงมือกัน
แต่ฝ่ายผู้ชายตบหน้าฝ่ายหญิง
แล้วมีการกระชากผมนางสาวปาจารีซึ่งเป็นเพื่อน
ทีนี้ไม่ไหวค่ะทนไม่ไหวจริง
นางสาวปาจารีก็เลยเอาปืนมายิงใส่สามีเพื่อนค่ะ พอมันตีหนูแล้วหนูก็เลยมาเซาอยู่นี่
นี่ขนาดแม่ของฝ่ายชาย
นะฝ่ายชายที่เป็นผู้ตายเนี่ยคือเราคุยแม่ก็บอกว่าลูกชายแม่กับลูกสะใภ้พยายามจะคุยกันแหละก็ถามแหละว่าเป็นยังไงลูกชายบอกแม่แม่ไม่ต้องมานะเนี่ยอยู่กับตำรวจ
ที่รีสอร์ทแล้วคือแม่ฝ่ายชายเองก็ไม่รู้แหละว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรค่ะ ถึงแม้ว่าตอนที่คุยโทรศัพท์จะมีเสียง
ของลูกสะพ้ายโทรมาบอกแม่มาเลยแม่
แล้วหลังจากนั้นนะคะโอ้ก็มารู้ข่าว
ร้ายว่าลูกชายโดนยิงนะคะทีนี้ก็ต้องแจ้งข้อเก่าหากับเจ้าของรีสอร์ท
คือนางสาวปาจารีเนี่ยค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนร่างของนายโสภาผู้ตายก็ส่งไปชนะสูตรที่จังหวัดขอนแก่น
และหลังจากนี้จะให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ